ไปดูที่จังหวัดบึงกาลนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาออกไปดื่มสุรา
ฉลองเทศกาลปีใหม่กันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
จากนั้นข้ามปีเลยจากนั้นครอบครัวตามหาตัวไม่เจอนะคะ
สุดท้ายไปพบเป็นศพค่ะตำรวจบึงโขงหลงในจังหวัดบึงกาลนะคะ
พร้อมด้วยแพทย์เวรและกู้ภัยสว่างศรีวิลัย
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและชนะสูตรพลิกศพนายบุญรอดคำอินอายุ สี่สิบสาม ปี
นอนเสียชีวิตค่ะสภาพศพนี่มีหนอนไต่แล้วนะคะ
แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งทั่วบริเวณกลางทุ่งนาบ้านบึงเจริญในจังหวัดบึงกาฬ
สอบสวนนายกัมพลวารีบอเป็นเจ้าของที่นาที่ผู้ที่เป็นคนพบศพเนี่ยนะคะ
ให้การบอกว่าคือได้กลิ่นเหม็นโชยมาหลายวัน
นึกว่ากลิ่นซากเป็ดที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้ใต้เถียงนา
เพราะว่าก่อนหน้านี้สังเกตว่ามันหายไปหลายตัวก็คิดว่ามันคงตายนะคะ
ก็เลยตามกลิ่นไปไปพบศพคนตาย
ตกใจรีบโทรแจ้งแจ้งตำรวจนะคะ
ด้านนางประพาพรคำอินมารดาของผู้เสียชีวิต
เล่าว่าผู้ตายเป็นลูกชายคนโตไม่มีครอบครัว

ก่อนที่จะหายตัวไปเคยป่วยช็อกหมดสติ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยดื่มเหล้าหนักด้วย
มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยดื่มเหล้าหนักแล้วก็ช็อกหมดสติไปนี่แหละค่ะ
ฟื้นขึ้นมาจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
หายตัวออกไปจากบ้านญาติตามหาก็ไม่พบ
ทีนี้ผ่านไปหกวันตำรวจโทรมาแจ้งว่าเสียชีวิตแล้ว
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะซึ่งคาดว่าเสียชีวิตเนื่องจากดื่มสุราหนักจนหัวใจวายขณะที่เดิน
เพื่อที่จะกลับบ้านญาติก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการตายนะคะก็มอบศพให้กลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ